มีเหตุการณ์ตายปริศนาเกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ครับเป็นคนชอบกวาดพื้นทำความสะอาด
โดยเฉพาะบริเวณลานสารพระภูมิซึ่งอยู่ใกล้กับบ่อน้ำ
ปรากฏว่าวันดีคืนดีเธอหายไป
ภาพสุดท้ายที่เห็นคือวงจรปิดชุดนี้ครับ

ไกลหน่อยนะฮะตรงมุมนู้นเลย
ลูกศรสีเขียวชี้ครับจะเห็นคนตัวเล็ก
กำลังเคลื่อนจากซ้ายไปขวาเหมือนเดินไปนั่นน่ะ
เอาซูมไปใกล้ๆนะครับนี่ฮะ

เหมือนเดินเอียงทะแยงไปทางนู้นแล้วเธอก็หายไป
หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นเธออีกเลยครับ ค่ะ

ไปเจออีกทีกลายเป็นศพอยู่ที่บ่อน้ำ
ซึ่งอยู่ด้านหลังโรงบรรจุน้ำดื่ม
บ่อน้ำเขาอยู่ด้านในสุดนะฮะ
นี่คือภาพหลักฐานที่พบนางนัชยา
อายุ สี่สิบสาม ปีเธอเดินไปพร้อมกับถือไม้กวาด
มุ่งหน้าไปทางบ่อน้ำซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีศาลพระภูมิ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอตายได้ยังไง
เป็นลมหมดสติแล้วจมน้ำตายหรือฆาตกรรมอำพราง
บางคนเขาก็ลือไปว่าเป็นเรื่องของความเฮียนอาถรรพ์หรือไม่อย่างไร
จุดเกิดเหตุครับลักษณะคือด้านหน้าจะเป็นเหมือนกับ
เป็นโรงบรรจุผลิตน้ำดื่มในพื้นที่ท่ามะกากาญจนบุรี

บริเวณจุดพบศพและนำศพขึ้นมาคือนู่นฮะ
เกือบติดกำแพงตรงจุดนู้นที่มีผ้าขาวคลุม

ตำรวจสภลูกแก่รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำตาย
ก็ไปตรวจสอบนี่นะฮะที่เกิดเหตุก็จะเป็นเหมือนบ่อน้ำแบบคันดิน
ครับห้าคูณสิบเมตร ความลึกของบ่อประมาณ สาม เมตร ก็มิดหัวนะครับ
แล้วไปเจอรอยเท้าคนที่ริมบ่อ
ครอบครัวญาติและชาวบ้านช่วยกันนำร่างผู้ตายขึ้นมาจากบ่อ
คือตอนที่เจอลอยอยู่ในบ่อ
ก็พยายามเอาขึ้นมาแล้วก็ปั๊มหัวใจครับแต่ไม่เป็นผล
สภาพศพก็ใส่เสื้อคอกลมแขนสั้นสีชมพู

พับแบบถลกขาขึ้นมาที่หัวเข่าไม่สวมรองเท้า
แล้วก็มีเลือดออกที่จมูกที่ปากที่หู
แขนขาทั้งสองข้างนี่เกร็งนะฮะ

คาดว่าอาจจะเป็นจังหวะตอนที่นำร่างขึ้นมาจากน้ำ

ตรวจสอบเบื้องต้นไม่เจอร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย
คาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงนะครับ

คือบ่อน้ำตรงจุดนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชมอยู่ค่อนข้างไกล
แล้วก็จะมีต้นมะม่วงบังเห็นไหมฮะจะมีพุ่มไม้บังมุมต่างเนี่ย
เห็นแค่ผู้ตายเดินไปแถวบ่อน้ำ
นี่คือภาพสุดท้ายที่จับได้เท่านั้นเองครับหลังจากนั้นก็ไม่เห็นแล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องไปไล่สอบคนในครอบครัวนะครับ
ไล่เช็คสภาพพื้นที่โดยรอบครับปรากฏว่าบริเวณประตูด้านหน้าทางเข้า
ไปเจอจอมปลวกสูงประมาณเมตรครึ่งจุดนี้ฮะ
นี่ครับโอ้สูงเกือบเท่าผมเลยนะเมตรครึ่งอืมสูง ค่ะ
อยู่ข้างรั้วบ้านแล้วปรากฏว่าบริเวณบ่อน้ำที่เป็นคันดินนะฮะข้าง
ข้างข้างบ่อจะมีสารพระภูมิเจ้าที่สีขาว
นี่อยู่ตรงนี้ ผู้ตายจะชอบมากวาดทำความสะอาดบริเวณศาลพระภูมิอยู่บ่อย
สามีผู้ตายครับนายวรัตน์เขาบอกว่าเขาก็งงเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ที่ผ่านมาเมียเขาก็ดูแข็งแรงเวลาเขาเอาน้ำไปส่งยกขึ้นยกลง
เขาก็ช่วยยกได้ปกติเลยเลยไม่รู้ว่าเมียมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
แล้ววันก่อน เพิ่ง จะไปรับ ลูกสาว เรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัย ชื่อดัง ย่านรังสิตนะฮะ ใช่ มี แต่เพียงแต่ว่าวันเนี้ย เขาต้องส่งน้ำโหลให้ ยี่ปัว
จะรับลูกกลับมาที่บ้าน แล้วก็เนี่ยเตรียมจะพากันไปเที่ยว
วันนี้พรุ่ง นี้เ ห็น ว่าเตรียมจะมาเที่ยวทะเลกัน ก่อนที่เจอ เข้า ได้ผมก็อยากจะชวน เขาไป
ซึ่งเมียก็ทุกอย่างปกติมากไม่ได้ทะเลาะอะไรกันด้วย
กลายเป็นว่ารู้อีกทีอ้าวเมียตายซะแล้วครับ
แล้วก็ลูกสาวผมอยู่ด้วยก็เลยให้อยู่เป็นเพื่อนลูกสาวเลย อ๋อ
นะครับแต่ทีนี้มันมีข้อมูลสำคัญซึ่งสามีผู้ตายก็เพิ่งจะรู้จากลูกสาว
บอกว่าแม่เนี่ย หลังมา
บ่นว่าแม่มีอาการวูบอยู่บ่อย
คือลูกรู้แต่สามีไม่รู้ครับ
ก็คาดว่าอาจจะวูบหรือเปล่า

ที่ผ่านมาไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ดังนั้นเรื่องของอาถรรพ์ความลี้ลับอะไรต่าง

ก็ต้องโฟกัสไปที่เรื่องของสุขภาพร่างกายของผู้ตาย

บอกว่าตอนที่ขายของอยู่เนี่ยมีคนมาบอกว่า
อ้าว เนี่ยไม่รู้เขาไปไหนหาไม่เจอเลยป้าเจอไหม อยู่ตรงกลางเลยไหม
ก็เลยเดินมาดูเห็นลอยคว่ำหน้าอยู่ในบ่อน้ำ

ตะโกนเรียกให้ลูกสาวผู้ตายมาดูหน่อย

ไม่เคยทะเลาะกับพี่น้องด้วยครับ
กลางเลยไหม น่ะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวตรงข้างนี้ ตรงนี้ข้างเออ
เองเหรอครับ คือนอนนอนลอยคว่ำเงี้ย แล้วก็ใคร อยู่ข้างนี้

ขึ้นนะ ช่วยกันดึงขึ้น ก็เด็กๆนั่นแหละ ลูกเขาด้วยด้วยลูกเขายังมาปั๊มไอ้นั่นให้ ปั๊มหัวใจบอกไม่ต้องปั๊ม ปั๊มหัวใจนะ
แข็งแล้วมันเห็นไม้ฟาดลอยแล้วเราก็เลยเดินมาพอดีมันเรามาเห็นตอนลอยขึ้น เออ อืม ธรรมดาเขาเป็นคนเป็นคนยังไง เขาเป็นคนยังไง ฮะ คนดีนิสัยดีน้องก็
ก็ธรรมดาก็พี่ศักดิ์ก็กวาดไปเรื่อยแล้วก็ทำความสะอาดไปเรื่อย
เจออะไรมันก็ทำตรงนั้นมันเป็นคนอย่างนั้น

คาดว่าผู้ตายอาจจะหน้ามืดแล้วก็วูบ
ตกลงไปในบ่อน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
คือกว่าคนจะมาช่วยก็ผ่านไปแล้วหลายชั่วโมงนะฮะ

ตอนนี้เดี๋ยวส่งร่างชนะสูตรเพิ่มเติมครับ